อันนี้สวยจริงค่ะสวยอีกแล้ว
รอดูเมื่อค่ำคืนนี้เขาบอกว่า

ผู้จัดการส่วนตัวคุณใหม่ดาวิกาบอกว่า

เดี๋ยวมีอะไรให้ดูนั่นผู้จัดการคุณชมพู่

ผู้จัดการคุณชมพู่เขาบอกว่าเดี๋ยวมีอะไรให้ดู
แต่ว่าคนชมพู่เราพูดไปเยอะแล้ว

แต่รูปนี้คือคุณชมพู่มาก่อน

หลังจากที่คุณชมพู่ได้รับคำชมทั่วบ้านทั่วเมือง
ไปแล้วนะคะหลังจากวันเปิดเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานฝรั่งเศส
ชาวโซเชียลก็เลยอยากรอว่าแล้วคุณใหม่ล่ะ
ชมคุณชมพู่ไปแล้วคุณใหม่จะมาในลุคไหน
เธอเองก็มาในเทศกาลหนังอันเก่าแก่นี้เช่นกัน
แต่ว่าบทบาทต่างกันกับคนชมพู่นะคะ
เธอไม่ได้มาเดินบนพรมแดงเพราะว่าเธอเนี่ยมาในฐานะ
เทศกาลหนังเมืองคานส์นี้นะคะ
ใหม่ดาวิกากับชุดสีขาวสุดเจิดดุดนางพญานี้

บอกได้เลยว่าสวยไม่แพ้สาวชาติใดในโลกเหมือนกันนะฮะ

แล้วก็จะเวลาอัพภาพจะมีแฮสแท็ก

บุคคลชื่อดังระดับโลกมากมายเลยทีเดียว

แล้วก็ยังได้กระทบไหล่ดาวดังแห่งตระกูลคาเดเชียน

ก็เป็นพรีเซนเตอร์ของไอศครีมยี่ห้อดังนี้เช่นเดียวกัน
ส่วนใครที่สงสัยว่าแล้วใหม่ดาวิกาไปทำอะไรในงานนี้

เคยร่วมออกแบบไอศครีมแท่งโปรดของตัวเองมาแล้ว

เห็นแบบนี้แล้วก็ต้องติดแท็กให้นะคะ
สมแล้วล่ะคลาสสิกกว่านี้มีป่ะ

ต่อไปก็ปังกันกับนางเอกพันล้านไปแล้วนะคะ
กองเชียร์ชาวไทยกำลังจะเอ็นกายนอนด้วยความปลื้มปริ่ม

ประมาณสามทุ่มเขาบอกมาอย่างนั้นก็ไม่ต้องนอนก็ต้องรอดูกันอีก
ก็นั่นแหละค่ะก็ดูกันไปไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน
ก็ต้องบอกว่าอดหลับอดนอนสมควรค่ามากเลย
คุณชมพู่มาเดินพรมแดงติดต่อกันเป็นคืนที่สองแล้ว
เพิ่มเติมจากคิวเดิมที่กำหนดไว้
และคุณชมเองก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ
ด้านข้างคุณเห็นไหมตั้งแต่ใต้แจ็คแร้ลงไป
ใต้วงแขนลงไปเนี่ยยาวลงไปถึงขาเนี่ย

เป็นแค่เขาเรียกอะไรอะคุณผ้าบาง
บางใช่ค่ะเป็นสีเนื้อซีทรูนี่แหละ
หุ่นไม่ดีจริงใส่ไม่ได้นะ
คือเนื้อมันจะ ปิ้นออกมาตาม รูผ้าที่ โผล่ จริงใช่ อะ
ก็เลือกเครื่องประดับสุดหรูจากโชพาเหมือนเดิม
เนรมิตลุคแล้วก็เครื่องแต่งกายพร้อมกับการแต่งหน้า
ขอโชว์ผิวหน้าเรียบเนียนไร้ที่ติ

แล้วก็ริมฝีปากโทนสีน้ำตาลเนื้อแมทสุดคลาสสิก
ส่งให้คุณชมพู่เจอจรัสโดดเด่นสมสายา
หลังจากเดินเฉิดฉายบนพรมแดงเสร็จเนี่ย
ชมพู่ก็มีคลิปมาฝากกองเชียร์ชาวไทยตามระเบียบ
จริงแล้วก็คือว่าเราก็

เดี๋ยวจะแบบว่า โอ้เสร็จแล้วก็ไม่มี
อะไรอย่างเงี้ยนึกออกมาแต่ว่าเออก็คือว่า

เพราะว่าอาจจะเป็นผลพวงมาจากเมื่อวานด้วยอะไรด้วย

แล้วจริงๆก็คือว่าลุคเนี้ยมันเป็นลุคที่

ไม่ใช่แค่แฟนที่ติดตามคนชมพู่

แล้วก็บอกเผ็ดมากปังมากแซ่บมาก

พิธีกรสุดซีอย่างคุณกะละแมงด้วย
รวมไปถึงนักร้องเสียงดีคุณอ๊อฟปองศักดิ์

หุ่นสินี่ไง โอ้ สะโพกบ้านท้ายของเธอ คือดีจริง

ก็คือวันที่สิบสี่แล้วก็สิบห้าในการเดินพรมแดง
เชื่อว่าหลายคนยังรอดูอยู่นะว่า
อีกสองวันที่เหลือเธอจะมาในชุดอะไร
แล้วก็แบรนด์อะไรจะเป๊ะปังได้มากกว่านี้หรือเปล่า

ค่ะ เพราะว่าชุดวันแรกก็เป็นชุดในลักษณะที่เป็นสไตล์คุณชมพู่อยู่แล้ว

เซ็กซี่ โชว์เนื้อ หนังแบบโอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเปรี้ยวมา เลย